ดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะมีพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญการสี่
เรือนจำกลางลบบุรีนะคะเขาทำเรื่องหาผู้บังคับบัญชาบอกว่า
อยากจะขอย้ายไปประจำอยู่ที่สะแก้วเพราะว่าบ้านเกิดอยู่สะแก้ว
ก็รอมานานสุดท้ายได้ย้ายจริงอนุมัติแล้วเลยไปเลี้ยงฉลอง
ข้าวเก็บของในห้องเรียบร้อยเลยนะคะไปเลี้ยงฉลองว่าในที่สุดจะได้กลับบ้านสักที
มันใกล้ช่วงสงกรานด้วยไง ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะ ค่ะ
กลับมาถึงบ้านหลังจากเลี้ยงฉลองกลายเป็นศพค่ะ
พลัดตกจากห้องพักชั้นสี่เสียชีวิตเลยโอ้ตำรวจสพเมืองลบบุรี
พร้อมกับแพทย์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะไปตรวจสอบเหตุคนตกห้องพักที่อาคารที่พักเจ้าพนักงานเรือนจำกลางลพบุรี
ที่ถนนพระโหราธิบดีอำเภอเมืองลบบุรี บริเวณพื้นปูนด้านหลังอาคารเนี่ย
ก็เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งนะคะสภาพเนี่ยสวมกางเกงในสีดำตัวเดียวเอง
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่เลือดเนี่ยไหลกระจายเต็มพื้นเลย
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายเอกสิทธิ์สาสายอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรมชำนาญการสี่เรือนจำกลางลบบุรี
ทำหน้าที่รับฝากเงินจากญาติผู้ต้องหา ตรวจสอบห้องพักก็รู้ว่าเขาพักอยู่ห้องริมบนชั้นสี่
ในห้องเนี่ยเก็บของบรรจุกล่องเอาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ
เนี่ยเก็บของคือเหมือนเตรียมจะย้ายออกอะค่ะแล้วด้านหลังห้องเนี่ยมันเป็นระเบียง
แต่ว่าระเบียงเนี่ยมีกำแพงกั้นสูงแค่ระดับเอวเท่านั้นเองเนี่ยเห็นดูจากที่ตำรวจไปยืน
คือมันเตี้ยมากเลยค่ะแค่ระดับเอวคือถ้าเซเซก็มีโอกาสที่จะพลัดตกลงไปได้เหมือนกัน
ก็คาดว่าผู้ตายคงออกมายืนตรงระเบียงตรงนี้แหละแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะด้วยดื่มแอลกอฮอล์มาหรือว่าอะไร
ก็พลัดตกลงไปจนเสียชีวิตนะคะ สอบสวนเบื้องต้นจากคนที่อาศัยอยู่ชั้นสอง
เขาบอกว่าสักตีสามเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนของหนักตกลงมากระแทกพื้น
แต่ตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้วอะค่ะก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันคือเสียงอะไรหรือเปล่า
พอตอนเช้าจะออกมาดูก็เห็นว่าอ้าวที่ได้ยินเมื่อคืนเนี่ยเป็นคนค่ะ
เพื่อนร่วมงานเองก็บอกว่าบ้านเดิมของผู้ตายเนี่ยอยู่สะแก้วเขาทำเรื่องขอย้ายกลับบ้าน
แล้วก็ได้รับอนุมัติคำสั่งให้ย้ายได้ตามคำขอจะรับใบสั่งย้าย สิบเอ็ด เมษายนนี้อยู่แล้วค่ะ
ถึงได้มีการเตรียมเก็บข้าวของจะขนไปในวันนี้นี่แหละ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยไปเลี้ยงฉลองกันก็เลี้ยงฉลองด้วยสั่งลากันด้วยอะไรด้วยเนาะคน
ทำงานอยู่ด้วยกันมากลับบ้านเนี่ยตีสอง
เพื่อนร่วมงานบอกไม่รู้จริงไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเนี่ยพลัดตกลงไปได้ยังไง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องทำการสอบสวนเพิ่มเติมล่ะแต่ว่าตรวจสอบศพเบื้องต้น
ก็เห็นว่าผู้ตายสภาพเนี่ยนะคะคือตกลงมาหน้าเนี่ยฟาดกับพื้น
ก็เลยเสียชีวิตทันทีแล้วก็ได้นำศพส่งโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งแล้วนะคะ ค่ะ ไม่น่าเลยก็จะได้กลับไปบ้าน
ไปทำงานที่บ้านแล้วแท้นะ